เราก็จะได้เห็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะ

ปีใหม่ก็ใกล้ก็จะมาถึงแล้วหลายคน
ไม่ว่าเป็นกิจกรรมหรือว่าการแต่งตัวคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญนี่แต่ละคอนเทนต์สีสันสุดยอดเลย
ไปดูคนแรกหน่อยไหมแพทณปภา ฉันดูต้องส่องดูตั้งนานนึกว่าใครแพทหรอ ดูสิชุดแดงตัดกับหิมะขาวโพลนสีขาว
ทางขวาอุ้ยใครเรียกข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแบบ เผลอๆ เออแบบเผลอๆไม่ใคร เรียก เออนะคะ อะและที่สำคัญไม่ได้ไปคนเดียวนะคะไปกับลูกชายเขาจ้า หนุ่ม น้อยน่า รักคนนี้ แหละ เออน้องเรซซิ่ง รอบทิศเลยเหรอ รอบทิศรอบทิศ เออ มาหมด อ๋อนี่ไงชอบ รูปนี้ เออ

เนี่ยน่ารักมากเลย ไม่ใช่ดมตะกะแลแม่นะ หอมแขนหอมแขน แล้วก็มอง ใครขายให้เนาะอยากรู้จริง อยากรู้จัง
ก็ช่างภาพนะคุณผู้ชมค่ะก็น่ารักดี

ต่ออีกคนละกันคนนี้ก็สวยไม่แพ้ใครนะคะ

แต่ว่าไม่ได้โชว์เอวบางนะคะ
เออขอความโชว์อลังการแล้วกันของต้นคริสต์มัสไปเลย
ตั้งใจตกแต่งไว้แบบจัดเต็มนะคะ

ปีหน้าคงจะเอาหม้อเอาหาย

แล้วก็มีหิมะตกด้วยแหมบรรยากาศมันดีมากเลย

โฟมไหมคุณอย่าไปโปรยที่บ้านนะ

ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้มันมีหิมะโปรยปลายอยู่ที่บ้าน

แอปพลิเคชันก็โปรยไปนะคะ
บรรยากาศสวยแบบนี้ไม่ใช่ที่ไหนนะคะ
ล้านเออมิสตาร์ใบใหม่ดาวิกา
อ๋อร้านเขาสวยดีสวยดี